เมื่อวานนี้นักข่าวของเราเดินทางไปที่จังหวัดชายภูมิ
เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยโพสต์ลักษณะคือ
เธอเนี่ยโดนผัวซ้อมจนสะบักสะบอมเลยนะคะ
นักข่าวของเราบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นความรุนแรงทางสังคมนะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองบัวใหญ่
ไปพูดคุยกับคุณผู้หญิงท่านนี้โอ้คุณดูสิ
ต้องขออนุญาตย้อมสีด้วยนะคะเพราะว่าภาพมันค่อนข้างรุนแรง
เลือดไหลเป็นทางเลยค่ะผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยเธอบอกว่าเธอเนี่ยตั้งใจนำภาพ
ที่ถูกสามีโหดซ้อมจนกระอักเลือดเลือดท่วมตัว
มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเพราะสุดทนกับพฤติกรรมของสามี
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าเคยถูกสามีซ้อมมาแล้ว
แล้วสามีเนี่ยก็มีลูกติดมาด้วยหนึ่งคนก่อนที่จะมาอยู่กินกับเธอ
แล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคนตอนนี้ลูกอายุได้แปดเดือน
ยอมรับนะคะว่าถูกสามีวัยสามสิบปีทุบตีเป็นประจำ
ตลอดระยะเวลา สามถึงสี่ ปีที่อยู่ด้วยกันซึ่งสามีเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อน
พอเมาเหล้าทีไรก็จะชวนหาเรื่องทะเลาะแล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายเธอ
หลายครั้งสามีใช้มีดไล่แทงจนต้องหอบลูกอะ
ลูกน้อยวัยแปดเดือนนั่นน่ะแบบเบาะอยู่อะค่ะวิ่งหนีตาย
เอาชีวิตรอดออกมาที่ผ่านมายอมทนเพราะอะไร
ผู้หญิงมีเหตุผลเดียวแล้วค่ะเพราะรักสามี
แล้วก็สงสารลูกลูกยังไร้เดียงสาไม่อยากให้ลูกเนี่ยกำพระพ่อ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ถูกซ้อมปางตายครั้งล่าสุด
ชกที่ใบหน้าที่ดั้งจมูกดั้งจมูกเนี่ยหักเลยนะคะ
ซ้ำยังใช้เท้ากระทืบหัวอีกหลายต่อหลายครั้ง เคราะห์ดีที่มีเพื่อนบ้านเข้ามาห้ามได้ทัน
ฉะนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นหรือเปล่านะคะ
อะสุดท้ายพาเธอไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
เตะหัวหนูเตะลำตัวเตะหัวหนูแบบทำหนูแบบเกินไปพี่
รับไม่ได้หนูก็เลยแบบว่าทุกครั้งที่เขาทำหนูหนูเก็บ
ไม่บอกแม่ไม่บอกใคร แต่แบบครั้งนี้มันมันเกินไปพี่
หนูก็โทรบอกแม่ อืมเขาเขาเหยียบหัวเราด้วย
เหยียบเตะพี่เตะหัวหนูสองครั้งหัวบวมค่ะอืม
แบบหนูกิ้งหนูหลุดออกมาได้แล้วเขาก็เตะเตะสองครั้งก็เตะตามลำ
อืมเกินไปอะอย่าไปทำเลยนะผู้ชายอะ
คุณมีแรงมากกว่าเขาแล้วคุณไปทำเขาแบบนี้
เขาเป็นเมียคุณด้วยอะที่สุดแล้วนะคะ
หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลเธอพาลูกย้ายไปอยู่กับแม่
พร้อมตัดสินใจว่าจะแยกทางกับสามีเด็ดขาด
ไม่อยากให้ญาติฝ่ายชายมาเจรจาขอคืนดีอะไรใดทั้งสิ้น
ครั้งนี้ขอจบจบกันทีจบแล้วไม่เอาแล้ว
แล้วก็มีการแจ้งความไว้แล้วด้วยนะคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ตำรวจโรงพักจตุรัสบอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวต้องรอผลตรวจร่างกาย
ผู้หญิงคนนี้ก่อนว่าเธอมีอาการสาหัสหรือว่ายังไงนะคะ
ถึงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับสามีโหดต่อไป
พร้อมกับเตรียมออกหมายเรียกมาสอบปากคำ
อืมก็เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่อยากให้เกิดแบบนี้นะ
ค่ะฝ่ายหญิงก็ทำถูกแล้วนะคะจบก็คือจบนะคะ
อย่ากลับไปอีกนะคะเดี๋ยวถูกทำร้ายร่างกายอีก